มอบงบประมาณให้กับศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาเด็กและเยาวชนจังหวัดลพบุรี
เพื่อที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างให้กับศูนย์ฝึกอบรมนะคะ
ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เรื่องราวของวัยรุ่นที่ถูกศาลตัดสินให้รับโทษหลังถูกจับเพราะเสพสารเสพติด เป็นเพียงฉากหนึ่งในละครแต่สะท้อนมาจากเรื่องราวในชีวิตจริงของเยาวชนเหล่านี้
สิ้นสุดคำพิพาก

พวกเขาไม่มีโอกาสเลือกทางเดินของตัวเอง
มีเพียงศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งนี้
กลายเป็นบ้านหลังใหญ่ให้อาศัยจนกว่าจะพ้นโทษ
เพื่อลดความตึงเครียดของเยาวชน
ทางศูนย์จึงจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมา
การแสดงละครก็ถือเป็นศาสตร์การบำบัดอย่างหนึ่ง
พวกเขาได้บอกเล่าเรื่องราวในสิ่งที่ตัวเองเคยกระทำผิดมา
ผ่านรูปแบบของการแสดง
ซึ่งเรื่องราวนั้นจะไม่มีใครรู้เลยว่า
เป็นเรื่องราวของใคร มีเพียงแต่ครูผู้สอนเท่านั้น

กล้าที่จะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองมากขึ้น
เหมือนกับได้ปลดปล่อยความทุกข์ที่อยู่ภายในจิตใจ
ความทุกข์ที่ไม่สามารถบอกให้ใครรับรู้ได้

มันเป็นศูนย์ฝึกที่ รับเด็กในคดี

เรามีกิจกรรมบำบัดเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ซึ่งกิจกรรมพวกนี้มันจะทำให้เด็กเขาได้เรียนรู้

แล้วก็การทำยังไงให้สังคมแคบๆของเราเนี่ย
ข้างในศูนย์ฝึกเนี่ยอยู่กันแล้วมีความสุข
ดนตรีเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจ

จะไม่มีครูที่สอนดนตรีโดยตรง
แต่ทุกคนก็พยายามฝึกฝนทักษะต่าง
โดยค้นหาจากสื่อโซเชียล
และการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

สถานที่ที่ช่วยให้เยาวชนเหล่านี้
มีความสุขสมบูรณ์แบบมากขึ้น
ที่นี่กรมพินิจไม่ได้ให้งบประมาณด้านดนตรีนะ
เราขอกองสลากไปกองสลากก็อนุเคราะห์มา

ทัดเทียมหน้าเทียมตาเด็กอื่นข้างนอก
และที่สำคัญครับงบประมาณที่กองสลากให้มาเนี่ย
มันคุ้มมากคุ้มมากกับการที่เราจะสร้างเยาวชน
ให้กลับคืนเป็นคนดีสู่สังคม
ถามว่าเงินสามแสนเนี่ยคุ้มไหมคุ้ม
รุ่นนี้ใช้รุ่นน้องใช้แล้วใช้ต่อไป
เป็นเป็นเป็นการเพิ่มมูลค่าในการทำงานที่ดีมากครับ
คีตะมวยไทยมีทั้งศาสตร์และศิลป์
สามารถช่วยบำบัดจิตใจของเยาวชนเหล่านี้ได้

ทำให้พวกเขาทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกซ้อม
เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องตกอยู่กับความเครียด

จนสามารถคว้ารางวัลต่างมามากมาย
ที่สำคัญพวกเขาได้ตระหนักถึงสิ่งที่ทำผิดพลาดไป

ที่ต้องคดีมีสารเสพติดไว้ในครอบครอง
เพราะความประมาทที่คบหากับคนที่ค้าสิ่งเสพติด
อยู่ข้างนอก บางคนอาจจะคิดว่า
จะไปทำอะไรไม่ไม่มีอะไรทำ

ว่าเราไม่น่ามาอยู่ในนี้เลย

ก็อยากกลับไปใส่ชุดนักเรียนเหมือนเขา
เห็นคนอื่นเขาทำงานก็อยากมีอนาคตแบบเขา
ทำให้แม่เขาเสียใจมาหลายรอบแล้ว

เขายิ่งรัก นับวันเขาก็ยิ่งแก่

กว่าจะออก เขาจะอยู่ยังไง

ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงมั่ง
แม้เยาวชนเหล่านี้เป็นผู้ต้องโทษ
แต่สถานที่แห่งนี้กลับไม่มีรั้วเหล็กกั้น
เพียงเพราะไม่อยากให้พวกเขารู้สึกว่า
ตัวเองอยู่ในสถานกักกัน

เพื่อหวังว่าสักวันพวกเขาจะคิดได้
และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทิศทางที่ดีขึ้น
กลายเป็นคนดีของสังคมต่อไป
อุบลรัฐ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี